ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากคดีเรื่องของยาเสพติด
เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา

กลับไปปีนเสาโทรศัพท์กลางหมู่บ้านสูง
ปีนขึ้นไปได้สุดท้ายลงไม่ได้ตะโกน
ช่วยผมด้วยช่วยผมเอาลงไปด้วย

ต้องไปช่วยเอาลงกันมาอย่างทุลักทุเลกว่าสองชั่วโมงอะคุณ

ฉายาเขาหนุ่มหน้าลายคือเขาสักเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดแล้วครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรชบูรณ์
ตำรวจเมืองเพชรชบูรณ์รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนี้นะฮะปีนเสา
ปีนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์สูงมากนะของ ที โอ ที เนี่ยนะฮะ

สร้างความหวาดเสียวให้กับชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา

แต่ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยเอาผมลงไปด้วย

ชาวบ้านก็ได้ยินก็เลยต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
เกลี้ยกล่อมลงมาเองได้ไหมล่ะลงไม่ได้สิฮะ
สุดท้ายต้องให้เจ้าหน้าที่จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสา
ธรรมนาภัยเพชรบาลเมืองเพชรบูน
แล้วก็อาสามูลนิธิร่มโพเอาเบาะลมไปกางเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาพลาดท่าตกลงมานะฮะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สามคนเนี่ยปีนขึ้นไปนะสอง
ชั่วโมงกว่าจะเอาลงมาได้อย่างทุลักทุเลนะฮะ
ตัวคนผู้ชายคนนี้นะก็ยังหวาดภาวะอยู่นะครับ
มีอาการหลอนจากการเสพยาแน่แหละครับ
ชื่อว่านายกัมพลกองแพงอายุสามสิบเอ็ดปี
ตามร่างกายมีบาดแผลนะฮะก็นำไปตรวจสอบต่อที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับ
อาสาสมัครมูลนิธิร่มโพคือคุณนัทพลปานสุขุมที่ขึ้นไปเขาบอกว่า
นายกัมพลนะนะปีนขึ้นไปเกือบสูงสุดของเสาเลยนะนะ
ไปคุยกันไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะฮะ

ทีนี้ไปถามเพื่อนบ้านของนายกัมพลเขาบอกว่า
นายกัมพลเขามีฉายาไอ้หนุ่มหน้าลาย
ไม่ใช่แค่หน้านะขาเอ่ยตัวเอยก็ลายหมดนะ
ทั้งตัวสักทั้งตัวแต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าไอ้หนุ่มหน้าลายนะครับ
เคยถูกจับคดียาบ้ามาแล้วและเพิ่งได้รับพระราชทานอภัยโทษออกมา
เมื่อวันพ่อวันชาติที่ผ่านมาคือห้าธันวาคม

ออกมาจากเรือนจำก็ไม่กลับบ้าน

พอกลางดึกของวันอังคารที่ผ่านมา
นายกัมพลปีนขึ้นไปบนเสา
ตอนแรกเนี่ยปีนขึ้นไปบนรั้วของศาลก่อน

ตำรวจก็ไประงับเหตุเอาตัวไป

จะมีคนตามฆ่ากระทั่ง

อยู่บนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นู่นนะฮะ

ก็คาดว่ายังคงหลอนจากเรื่องของการ
เสพยาออกมาอีกนะฮะก็หวังว่าออกมาแล้วจะกลับตัวกลับใจบำบัด